คุณผู้ชมคะไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะทีมข่าวของเราตามความคืบหน้ามาให้
คือไปคุยให้ทั้งสองฝ่ายเลยทั้งฝ่ายรถแท็กซี่และรถสองแถวนะคะ
มันเป็นเหตุการณ์บนท้องถนนที่นนทบุรีค่ะครับรถแท็กซี่กับรถสองแถวทะเลาะกัน
จังหวะที่ทะเลาะกันต่างฝ่ายก็ต่างมีผู้โดยสารเนาะ
มันเป็นการทะเลาะกันในเรื่องของการขับรถเบียดกันไปเบียดกันมา
เกือบจะเกิดอุบัติเหตุเปิดกระจกมาด่ากัน
ต่อว่ากันถึงขั้นจะเปิดประตูลงมาทำร้ายร่างกายกันเลยนะคะ

คลิปนี้นะคะคนขับแท็กซี่ถ่ายนะคะถนนนนทบุรีค่ะ
ก็เขาทะเลาะกันกับรถสองแถวนะคะก็อย่างที่เห็นในภาพเมื่อสักครู่นี้
คนขับแท็กซี่คือนายวินัยวรรณกรหรือติงลี่
เขาเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนเช้า
เขาก็รับผู้โดยสารจากโรงพยาบาลพระนั่งเกล้านนทบุรี
มีรถสองแถวอะค่ะก็คือคันที่ทะเลาะด้วยเนี่ย
เบี่ยงขวามาตัดหน้าระยะมันแบบโอ้โหกระชั้นชิดมาก
เกือบเกิดอุบัติเหตุ ครับ รถแท็กซี่ก็เลยเบรก
คนขับสองแถวลดกระจกมาด่าแท็กซี่ให้ของลับ
แล้วกล้องหน้ารถก็บันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้
คนขับแท็กซี่ยืนยันแบบนี้ว่าเขามีหลักฐาน

พอผ่านไปอีกสักร้อยเมตรรถสองแถวจอดเบี่ยงซ้าย
เพื่อรับผู้โดยสารแท็กซี่ก็เลยลดกระจก
แล้วตะโกนถามแล้วถ่ายคลิปที่ให้ดูไปค่ะ
รถสองแถวก็โมโหก็พยายามจะมาทำร้ายแท็กซี่
แท็กซี่บอกผมก็มีผู้ โดยสารอยู่บนรถอะ แน่แกง
แต่เหตุการณ์มันยังไม่จบหลังจากคลิปเมื่อสักครู่
พอรถแท็กซี่วิ่งขึ้นสะพานมหาเจษฎาบดิน
รถสองแถวตามตามไปบนสะพาน
แล้วไปตัดหน้ารถแท็กซี่ด้วยไปตัดหน้ารถแท็กซี่
บ่ายวันนี้ค่ะนายวินัยคนขับแท็กซี่เลยบอกว่า
ไม่ได้แล้วแบบเนี้ยนี่นี่ไปปาดหน้า
แล้วก็คนขับแท็กซี่บอกว่าขอร้องเรียนหน่อยเถอะ
ไปที่กรมการขนส่งทางบกที่จตุจักรกันนะคะ
ร้องเรียนว่าเจ้าหน้าที่อบรมคนขับรถสองแถวคู่กรณีให้หน่อยได้ไหม
เพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบนี้มันไม่ปลอดภัย
มันไม่เหมาะสมกับอาชีพการขับรถสาธารณะค่ะ

ก็ขับมามาเจอสองแถว
สองแถวเขาก็ส่งผู้โดยสารอยู่และรถติดมาก
เขาก็ตบไฟเลี้ยวคือเราก็ให้เขาเข้านะครับ

พอเขาเลี้ยวขวาปาดหน้าเราได้ปุ๊บ
เขา ลองสองแถวเขาก็เปิดกระจกด่าผม

ให้รอหน่อยไม่ได้เหรอบอกว่ารอหน่อยสิครับรถมันติด

เขาเปิดไฟเลี้ยวมาสักระยะหนึ่งแล้ว อ่าไม่ไม่ไม่ไม่ครับเปิดแล้ว

เหมือนในคลิปนะครับเขาปาดเข้าไปเลยแล้วก็เบรกให้เขาเข้า

ไม่อยากให้เหตุการณ์เกิดอย่างนี้เพราะว่าของผมก็มีผู้โดยสาร
มันเสียภาพลักษณ์ของเขาก็ยังมีผู้โดยสารอยู่ประมาณห้าหกคน

เรียกมาว่ากล่าวตักเตือนเขาว่า
ต้องให้อารมณ์เนี่ยรถสาธารณะเนี่ยต้องอารมณ์เย็นกว่านี้
อารมณ์อย่างนี้มันไม่ได้มันไม่ถูกต้อง
ถ้าเกิดอะไรขึ้นมาผู้โดยสารก็จะบาดเจ็บเยอะ

เพื่อความเป็นธรรมขอไปคุยกับทางฝั่งคนขับรถสองแถวด้วยนะคะ
นายอนันยศนันหรือแชมป์อายุสามสิบเก้าปี

เขาเปิดไฟเลี้ยวเพื่อที่จะขอทางเบี่ยงขวา
เปิดไฟเลี้ยวแบบสิบเมตรได้นะก่อนที่จะเบี่ยงอะ
คนขับแท็กซี่ไม่ยอมให้ทางเลย
คนขับแท็กซี่ดันเข้ามาเรื่อยดันเข้ามาเรื่อย
จนรถเกือบชนก็เลยโมโห
รถกระจกยกมือขึ้นแจกของลับจริงเขายอมรับ
หลังจากนั้นก็ออกรถไปตามปกติไม่ได้มีอะไรเลย
จังหวะที่จอดรถรับผู้โดยสาร
คนขับแท็กซี่ต่างหากล่ะที่ไม่จบ
รถกระจกรถลงแล้วก็ท้าทาย
ตามคลิปที่คนขับแท็กซี่ถ่ายนั่นแหละ
จริงแล้วผมจบแล้วนะจบตั้งแต่ก่อนหน้านั้นแล้ว
แต่คนขับแท็กซี่แหละมาท้าทายเขา
เขาก็เลยโมโหลงจากรถตั้งใจจะไปต่อย
แต่พอเห็นว่ารถแท็กซี่มีผู้โดยสารนั่งอยู่

ผู้โดยสารบนรถสองแถวทยอยลงจากรถกันหมด

คือพอไม่มีผู้โดยสารแล้วเขาเลยขับตาม

รถสองแถวตามไปถึงสะพานไปปาดหน้า
คนขับสองแถวบอกว่าก็ยอมรับว่า

ก็เลยตามไปปาดหน้าเอาคืนจริง
รับว่าไปปาดหน้าเอาคืน

แต่ขอฝากกลับไปที่คนขับแท็กซี่หน่อยได้ไหมล่ะ

ขอทางแล้วไม่ยอมให้ทางยังมาเบียดเขาอีก

อยากให้มีน้ำใจต่อกันเขาก็บอกแบบนี้ค่ะ รถหน้าตลาดอะพี่ตลาดนางวานอะคนก็เยอะรถมันก็เยอะอยู่แล้ว
เปิดไฟเลี้ยวแล้วเราก็จะออก เขาไม่ให้ออกเราก็ไปขาตรงนี้ ผมบอกอะไรแค่นี้ไม่มีน้ำใจเลยผมก็ให้ กล้วยเขาไปง่ายๆผมให้เขาไปผมก็นึกว่าจบเพราะว่าเขา
เขาอยู่ไกลแล้วผมนึกเขาจบ พอเห็นผู้โดยสารผมก็หยุดเลยผมก็ถอยหลังมาแล้วเขาเขาเขาก็จะออกไปแหละโย่ใส่มาอีก อันนี้ผู้โดยสารผมก็ลงเลย
ถ้าเขาไม่ยั่วลมก็ไม่เกิดหรอกก็ต่างคนต่างขับ

ยกมือขอโทษแล้วเปิดไฟเลี้ยวเขาจอดเขาก็นิดเดียวเอง